คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถเหมือนกัน
หน้าเขาหล่อแบบนี้อเล็กเรนเดล
คุณนับนิ้วไปนับนิ้วมาอเล็กอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะ
อายุยังไม่ได้เยอะแต่อยู่มาตั้งแต่เด็กคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพอมาอยู่มานานเนี่ยมันมีกระแสข่าวมาหลัง
ว่าหลังเนี่ยอเล็กเขาอาจจะอำลาวงการหรือเปล่า
ไม่ได้มีผลงผลงานให้เพื่อนได้ติดตามกัน
งานนี้ค่ะอเล็กซ์ชี้แจงกับพี่แจ๊กเกอรีนบันเทิงไทยรัฐเรา

ตอนนี้อเล็กเองก็ยังเล่นละครอยู่
แต่ว่าเป็นความตั้งใจที่จะรับงานแสดงให้น้อยลง
คือก็มีหลายอย่างที่แบบว่าเข้ามาในชีวิต
ก็แบบอยากให้ชีวิตมันโฟลรีแลกบ้าง

แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเป็นบริษัทสิ่งแวดล้อม
ก็ยังทำอยู่นะทำควบคู่กันไปค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง

เป็นคนนอกวงการคอยให้กำลังใจกันทุกอย่างเลย
เล็กบอกด้วยนะคะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย
ได้อยู่กับเด็กเยอะแล้วก็มีหลานที่น่ารัก
ก็เลยคิดแล้วเออถ้าเรามีครอบครัวเป็นของตัวเอง
ก็น่าจะดีเหมือนกัน แ ต่ว่าใดๆแล้วแต่ให้ทุกอย่างลงตัวก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นบอสใหญ่ของบริษัทนะ แล้วเมื่อต้นปีเนี่ยเห็นว่าก็เพิ่งอัญเชิญพระมาทำพิธีบุญใหญ่อ เล็กยอมรับเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนเนี่ยอะไรก็เป็นเด็กไงเราทำตาม ผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ เราเป็นผู้ใหญ่เองแล้ว เป็นหัว เรือใหญ่ของบริษัทด้วยต้องนำทุกค่ะ โอ้ เออค่ะ ต้อง นำ คนต้องพาทุกอย่างสิ่งดีๆต้องเกิดขึ้นกับบริษัทตัวเอง จะเป็นยังไงวุ่นวายยากเย็นขนาดไหนฟังอเล็กค่ะ เพิ่งทำบุญจริง
ที่เดิมแหละแต่ว่าเราอยู่ออฟฟิศนี้มา มันเป็นตึกเรามาเป็นสิบปีแล้ว
วันนั้นก็แบบมีพระมาที่ออฟฟิศอย่าง
แล้วก็แบบเราเป็นหัวหน้างานเรา
ต้องเป็นคนจุดเทียนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยทำนะอยากจะรับเฉพาะอันที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเล่นจริงๆแล้วที่เล่นอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค ใช่ ทำทำยังคงไม่ทิ้งง่ายๆหรอกเราอยู่ตั้งแต่เด็ก แต่แต่ ก็คือเรื่อง เบื้องหลังแน่นอนเบื้องหลังก็เริ่มวางแผนที่จะทำรายการของตัวเอง ค่ะแต่ว่า ก็ยังไม่ทิ้งวงการบันเทิงก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ค่ะเบื้อง เบื้องหลังบทเบิด
เขาจะมีรายการ ยูทูบ เป็นของตัวเองนะคะ เป็นรายการที่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่าง เงี้ยอืม ท่อง เที่ยว ค่ะค่ะ ชอบแฟนเขาจังเลยอะ ดู clean clean ดูใสๆ สะอาดเออธรรมชาติดีธรรมชาติ เนาะ สบายใช่

แม่ แม่พ ระเอกอีกแล้วนะคะว่ารุ่นนี้ของเราแล้วนะคะ ค่ะจ้ะ